สมรภูมิเลือกตั้งเมืองเพชรปี สองพัน
ไม่เพียงประชาธิปัตย์ต้องการล้างตาแต่ยังต้องการล้างแค้นด้วย
เพราะสามเขตที่เสียไปแบบไม่เหลือซากเป็นการหยามกันอย่างมาก
นั่นจึงทำให้สนามเมืองขนมหม้อแกงอุณหภูมิสูงประหลอดแตก
รอบนี้ประชาธิปัตย์ปรับทัพจัดเต็มอัตราศึกหวังทวงคืนเก้าอี้ทั้งหมด
โดยมีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคลงมาบัญชาการรบด้วยตัวเอง
นายกอบจเพชรบุรี ที่เลือกตั้งครั้งที่แล้วอยู่กับพรรคพลังประชารัฐและกวาดยกเมืองมาแล้ว
แต่รอบนี้เปลี่ยนโปรไฟล์ย้ายค่ายไปสังกัดพรรคลุงตู่รวมไทยสร้างชาติ
ทำให้เขตหนึ่งกลายเป็นเขตชนช้าง เมื่อแชมป์เก่าทนายกฤษแก้วอยู่จากพรรคพลังประชารัฐเดิม
ที่รอบนี้ปันใจไปอยู่กับภูมิใจไทยก็พร้อมเต็มที่ในการรักษาเก้าอี้
ขณะที่นายกปลายจากรวมไทยสร้างชาติส่งมาดามกระแตนางทิวันรัตน์อังกินัน
ลูกสะพ้ายนายปียะอังกินันอดีตสสเมืองเพชรผู้ล่วงลับ
ลงกรพลบุตรอดีตสสเมืองเพชรหลายสมัยเข้าป่ามือ
เมื่อสามจอมยุทธจากสามค่ายปะทะกันงานนี้มีเพียงหนึ่งเดียวที่จะเป็นผู้ชนะ
ซึ่งอัตราต่อรองต่างทุ่มแทงไปที่นายอลงกร
ที่จะควงความเก๋าบทความแรงและความสด
เชิญเข้าเส้นชัยแบบต้องตัดสินกันด้วยภาพ
ขณะที่เขตสองก็เดือดไม่แพ้กัน

เมื่อเจ้าของเก้าอี้เดิมนายสาธิตอุ๋ยตระกูล
จากภักดิ์พลังประชารัฐเดิม
ย้ายค่ายซบรวมไทยสร้างชาติ
ต้องสู้กับนายเริกอยู่ดีค่ายภูมิใจไทย

แถมยังได้นายธานียี่สารอดีตเจ้าของพื้นที่เดิมสนับสนุน
โอกาสคว้าชัยจึงเป็นไปได้สูง
แต่ก็ยังมีกล้างชิ้นใหญ่ขวางอยู่
คือนายกัมพลสุภาแพ่งจากประชาธิปัตย์
ที่ตามมาแบบหายใจรถต้นคอ
ชิงชัยในเขตสามก็แรงไม่แพ้เขตหนึ่งเขตสอง
แววกันว่าตอนนี้มีเสียงกระสุนตกหลังคาบ้านกันเกลียวกราว

เพราะเจ้าของเก้าอี้เดิมคือนายสุชาติอุตสาหะ

ย้ายไปอยู่กับภูมิใจไทยด้วยกระสุนดินดำที่สะสมไว้มากมาย
ถึงกับประกาศแพ้ไม่ได้
แต่คู่ต่อสู้อย่างอดีตนายกเทศมนตรีตะบนบ้านลาด
จากอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศลจากค่ายลุงตู่
ก็หมายมั่นปั้นมือในเขตนี้เช่นกัน
ขณะที่ประชาธิปัตย์ส่งนายอภิชาติสุภาแพ่งมาทวงเก้าอี้คืน
สามคนนี้ต้องดูตอนเข้าโค้งสุดท้าย
สปีดได้เร็วกว่าคนนั้นก็มีสิทธิ์เข้าเส้นชัยสูง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน